พาคุณผู้ชมไปเที่ยวสงครานกันต่อกันแล้วกัน
ยังมีบรรยากาศอีกหลายพื้นที่เลยนะคะ

เพราะว่าท่านอาจจะอยู่ที่จังหวัดนี้

งานสงกรานกว้านพยาวสีสันแห่งสายน้ำ
บริเวณถนนหน้าอนุสวรีพ่อขุนงำเมือง
ก็มีอุโมงน้ำระยะทางกว่าสองร้อยเมตรนะครับ
ให้นักท่องเที่ยวได้มาเล่นน้ำกันนะครับ

แล้วที่พยาวนะคุณเขียนมาสอนวันนี้

เอื้อต่อการมาสาดน้ำ
จริงค่ะวันนี้หลายพื้นที่ร้อนนะคะ

เมืองพัทยาร่วมกับปราศาสตร์สัจธรรม
และหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะคะ

พระบรมศาลีริกธาตุไปตามเส้นทางต่างๆ

ส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
และที่เป็นจุดสนใจมากที่สุด

อย่างที่เห็นไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยค่ะอยู่ในขบวนกลองยาวนะคะ
มารอขบวนอันเชิญพระบรมศาลีริกฐาตุในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อาชีพ
ชื่อยายแดงชมถนอมอายุแปด
สิบสี่ปีค่ะเกิดวันที่ห้าเมษาพฤหัส ก็ไม่รู้กินวัวกินควายมา ลูกเขาเลี้ยงดี เช้าขึ้นหกโมงก็พาไปแล้วไปไล่ ก็ให้กินหญ้าอ่อนมาเลีย ทำไมถึงแข็งแรงอย่างนี้อะ เลียน้ำค้างไง อารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดี เลียน้ำค้างกินหญ้าอ่อน ได้ไหม คุณยายอารมณ์ดีมาก
ยายน่าจะหมายถึงวัวกับควาย
แต่นี่ท่องได้หมดเลยนะความจำยังดีนะแปดสิบสี่เนี่ย
เกิดวันที่เท่าไรเกิดวันไหนนี่นะ
โอ้โหแล้วก็เสิร์งขนาดนี้เนี่ยไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเนี่ยแข็งแรงจริง
เดี๋ยวผมจะเรียนแบบคุณยายบ้างนะครับ

พาไปต่อนะครับทุกผู้ชมครับไปที่อ่างทองหน่อยครับ
ที่นี่คือถนนเข้าสุกอ่างทองก็มีถนนข้าวเหมือนกันนะครับ
ถนนเข้าสุกนะครับหรือว่าถนนสายเสนาชนะสูตร
ก็จัดเป็นที่เล่นน้ำตั้งแต่แยกไฟแดงวิเศษชายชาญ
ผ่านหน้าสำนักงานเทศบาลตะบนวิเศษชายชาญ
ตำบลศาลเจ้าโรงทองที่อำเภอวิเศษชายชาญนะครับ

ก็มาเล่นน้ำสงครานกันอย่างสนุกสนานนะครับ
แถวนี้มีคลองด้วยเนี่ยเห็นไหมเป็นคลองชลประธานนะครับ
ยาวเลยถ้าเป็นเชียงใหม่ก็เปรียบเหมือนคู่เมือง
เด็กผมก็อยู่แถวนี้แหละฮะแถวอ่างทองเนี่ยนะครับ

ที่คลองส่งน้ำชลประธาน
ยาวสองกิโลเลยนะคะ
บางคนก็ไปปูเสือริมคลอง นำกับข้าวกับปลาไปนั่งกินกัน
บางรายก็มีรถติดเครื่องเสียงเปิดเพลงไปจอดกันริมคลองเลยค่ะ
ก็เปิดเพลงฟังกันสนุกสนานสาดน้ำประแป้งกันนะคะ
ก็มีตำรวจสพเมืองสระบุรีและทหารไปช่วยดูแลความปลอดภัยค่ะ
ทางเทศบาลก็จัดให้เป็นโซนเล่นสาดน้ำมีวัยรุ่นมาเล่นน้ำ
ปะแป้งกันอย่างคึกคัก ส่วนใหญ่ก็นิยมยืนจับกลุ่มกันอยู่นะครับ
แล้วแต่ละกลุ่มเขาก็มีเครื่องเสียงแล้วก็เปิดเพลงเต้นรำกันไปเรียกความสนุกสนานนะครับ
ช้รถกระบะบรรทุกถังใส่น้ำ
ขับเวียนไปเล่นสาดน้ำกับผู้คนตามจุดต่างด้วยนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยให้อย่างเต็มที่แล้วครับ
ไปดูอีกถนนข้าวหนึ่งค่ะข้าวหลาม ครับ
ที่ตำบลนกออกอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ก็ร่วมสืบสารประเพณีสงครานพลิกฟื้นถนนสายข้าวหลามนะคะ
ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของทางตำบลก็สนุกสนานกันเลยทีเดียว
ชาวบ้านก็แต่งชุดไทยตามกระแสอเจ้านะคะ
ก็มีใส่เสื้อลายดอกสีสันสดใส

แล้วก็มีเตรียมอุปกรณ์เป็นแบบอุโมงน้ำ
ให้เด็กได้เล่นคลายร้อนกันด้วยนะคะ
อากาศร้อนค่ะ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส

ใช่ชาวบ้านก็มุ่งสู่ถนนชลประธานสายเขื่อนลำพระเพลิงนะคะ
ปีนี้ปล่อยน้ำออกมาจนเต็มคลอง
ก็เพื่อการเกษตรเพื่อสงกรานด้วยค่ะ
ก็รถติดยาวเหมือนกันสิบกิโลนะคะแต่ก็สนุกอะค่ะเนี่ย
ก็ธรรมดาของที่จัดงานแล้วฮะ

นายวัฒนาพุทธิชาติผู้ราชการจังหวัด
เดินทางไปร่วมชมขบวนแห่อันสืบสาร
ทางวัฒนธรรมในวันสงคราน
ที่บริเวณลานวัฒนธรรมบ้านเชียง
ทางเทศบาลตะบนบ้านเชียงได้เปิดอุโมงน้ำด้วยยาวเกือบสองร้อยเมตร
เพื่อให้นักท่องเที่ยวกับชาวบ้านมาเล่นน้ำสงครานกันครับ

ส่วนที่ร้อยเอ็ดค่ะจัดประเพณีสงกรานแบบเรียบง่ายนะคะ
ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์โดยมีการส่งน้ำพระผู้สูงอายุขอพร
ในส่วนของกิจกรรมก็มีกิจกรรมสนุกสนานให้ประชาชนนะคะจัดปาร์ตี้โฟม

มีม่านน้ำที่หน้าประตูสาเกตนคร
ก็สนุกราคาคลายร้อนด้วยนะคะ
พาไปที่เพชรชบุรีครับท่านผู้ชมครับที่วัดคูหาบรรพฤษหรือว่าวัดเขาสแก่
อยู่ที่อำเภอเขาย้อยนะครับทางอบตหนองชุมพลนะครับ
ได้จัดงานสงครานใต้คอนเซ็ปต์อุ่นไอน้ำชุ่มฉ่ำใจด้วยชุดไทยย้อนยุค
ไฮไลท์ของงานก็คือผู้มาร่วมงานทั้งชายหญิงซึ่งเป็นชาวตำบลหนองชุมพล
แล้วก็ตำบลใกล้เคียงเนี่ยได้แต่งชุดไทยย้อนยุคฮะก็ตามกระแสฮิตช่วงนี้นะครับก็มาร่วมงานกันนะครับ
ก็จะเห็นคุณป้าคุณยายหรือว่ารุ่นหนุ่มสาวนะครับ
นุ่งจงกระเบนห่มสบายหลากหลายสีสันผู้ชายก็เป็น
ฟ้อนรำกันอย่างสนุกสนานครับ อืม ที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีก็สนุกค่ะ
ชาวต่างชาติเขาเยอะอยู่แล้วนะคะที่นี่นักท่องเที่ยวก็เยอะเลย
เล่นน้ำสงกรานกันคึกคักมากอากาศร้อนอืม
อย่างที่บอกก็ร้อนก็เหมาะกับการสาดน้ำนะคะคลายร้อนกันไป
ถนนสายเลียบหาดเฉวง ตำบลบ่อผุด เป็นย่านเศรษฐกิจสำคัญของเกาะสมุย
นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ ครับ ไปดูบรรยากาศการเล่นสาดน้ำในวันสงกรานต์
ที่หน้าโรงแรมลีกาเด้นพลาซ่าถนนเสน่หานุสรณ์แล้วก็ถนนธรรมนูญวิถีที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ปิดถนนกันครับย่านใจกลางเมืองทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
ชาวต่างชาติก็มาจากมาเลเซียสิงคโปร์ด้วยแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหลากหลายสีสันสวยงาม
หลายพันคนนะเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว
ค่ำวันนี้ก็มีคนเยอะครับเพราะว่าหาดใหญ่มิดไนท์สงครานเนี่ย
เขาจะจัดเป็นคืนสุดท้ายไงจัดกลางคืน
เพราะฉะนั้นคืนนี้คาดว่ายาวถึงเที่ยงคืนแล้วครับ
เมื่อบ่ายเป็นพันแต่คาดว่าตลอดทั้งคืนคืนนี้เป็นหมื่น
แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เขาอยู่ใกล้ชายแดนไทย
เขาก็มาเล่นน้ำสงครานกันที่หน้าด่านสะดาวค่ะ
เขามากันตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ช่วงเช้าคึกคักนะคะ
โรงแรมร้านอาหารลูกค้าเต็มหมดค่ะ อืม
อีกสักที่นะครับทุกผู้ชมครับที่นราธิวาสครับชายแดนใต้
นายสุรพรพร้อมมูลผู้ราชการจังหวัด
เป็นประธานเปิดงานสงครานประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งทางเทศบาลเมืองนราธิวาสร่วมกับชุมชนจัดขึ้นทุกปีนะครับ
แต่ว่าปีนี้แตกต่างจากปีอื่นก็คือชาวบ้านแต่งกายด้วยชุดไทย
ก็ตามกระแสในช่วงเวลานี้นะครับก็ถือว่าคึกคักไม่แพ้ที่อื่นนะครับ
งานประเพณีสงครานปีนี้มีกิจกรรมพิธีแห่รถบุษบกและรถนางสงครานด้วยนะครับมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมการสาธิตทำขนมพื้นบ้าน
มีตรวจสุขภาพให้ผู้สูงอายุแล้วก็เล่นน้ำสงครานกัน